คุณผู้ชมครับอย่างที่ผมโปรยเอาไว้นะฮะ
ภรรยาผู้หญิงคนนี้เนี่ยช็อกเลย
ไปรู้ว่าสามีตำรวจของตัวเองเนี่ย
จดทะเบียนสมรสกับภรรยา
ทำให้ฝ่ายภรรยาเนี่ยนะฮะ
ไปเขาเรียกว่าไปร้องทุกข์ต่อต้นสังกัด
ของผู้หญิงของพยาบาลคนนี้นะครับ
บอกว่าต้องลงโทษทางวินัยนะฮะ

เราอยู่ด้วยกันทุกวันค่ะดิวเข้าบ้านทุกวันค่ะเพียงแต่ว่าเข้าบ้านดึกตั้งแต่กลับมาเนี่ย ค่ะงั้นงั้นแสดงว่าคือยังอยู่ด้วยกันอยู่ใช่ไหมคะ อยู่ด้วยกันค่ะเรามี
ด้วยกันค่ะลูกลูกก็กำลังน้อยอยู่นะคะ
หลังการสนทนานางสาวออยเป็นนามสมมุตินะครับ
นำหลักฐานเป็นบันทึกโปรแกรมสนทนา
แล้วก็คลิปเสียงเข้าร้องเรียนกับนายทองพันธองนะฮะ
ท่านเป็นรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่
ขอให้ตรวจสอบเอาผิดทางวินัยกับ
พยาบาลวิชาชีพท่านหนึ่งของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล

โดยระบุว่าพยาบาลคนดังกล่าวมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม
ไปจดทะเบียนสมรสกับสามีตำรวจของเธอ
ทั้งที่รู้อยู่ว่ามีลูกมีเมียแล้ว
ถือเป็นการทำลายครอบครัวคนอื่นอย่างตั้งใจ
นางสาวออยเนี่ยเล่าบอกว่าคบกับสามีมานานเกือบหกปีแล้ว
ตั้งแต่ก่อนสอบติดนักเรียนในสิบ
จนมีลูกด้วยกันหนึ่งคนสองขวบตอนนี้

กระทั่งช่วงหลังครับสังเกตเห็นว่าสามีพฤติกรรมเปลี่ยนไป
ไม่ค่อยกลับบ้านแอบโทรศัพท์คนเดียว
จึงสอบถามความจริงแต่สามีก็ปฏิเสธมาโดยตลอด
จึงตัดสินใจเข้าร้องเรียนกับนิติกรของสำนักงาน
สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่
ก็เลยต้องช็อกครับเพราะทราบว่า
สามีของเธอกับพยาบาลไปจดทะเบียนสมรสกัน
ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

แล้วก็บอกให้พูดคุยกันเองนิติกรบอกแบบนั้น

ขอความเป็นธรรมอะค่ะให้ให้ดูให้หน่อยอะค่ะว่ามันมันไม่สมควรอย่างเงี้ยค่ะ
ฉันเองกับสามีก็อยู่กินกันฉันฉันสามีภรรยามา ห้าถึงหก ปีอย่างเงี้ยค่ะ ทางบ้านดิฉันแล้วก็ทางบ้านสามีก็รับรู้ แล้วก็ตัวดิฉันเองก็ รู้สึก

สิ่งที่ที่การกระทำของทั้งสองคนนะคะแต่ก็ส่วนตัวสามีเองเราก็ตกลง

รับรองบุตรค่ะ อืม

พฤติกรรมของพยาบาลคนนี้เป็นเรื่องชู้สาว

จึงต้องการให้หน่วยงานต้นสังกัดเข้าตรวจสอบ
เพราะมองว่าเป็นข้าราชการไม่ควรมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเช่นนี้
ส่วนสามีเนี่ยตัดสินใจเลิกกันไปแล้ว

เพราะสามียอมเซ็นรับรองบุตรให้
เธอมองว่าเรื่องนี้หากผู้หญิงไม่เล่นด้วยปัญหาคงไม่เกิด
ด้านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่
ส่งเรื่องร้องเรียนให้กับกลุ่มงานนิติกร
ตรวจสอบข้อที่จริงก่อนเพื่อความเป็นธรรมของทุกฝ่าย
หากเข้าข่ายความผิดทางวินัย
จะแต่งตั้งคณะกรรมการสอบวินัยนะครับ
ซึ่งจะมีลำดับขั้นตอนของโทษเนี่ยทางราชการกำหนดไว้อยู่แล้วฮะ